ทีนี้ปัญหาสายด่วน หนึ่งหกหกแปด ของกรมการแพทย์ที่เขาเพิ่มช่องทาง
เพื่อที่ให้คนติดเชื้อหรือสงสัยว่าตัวเองจะติดเชื้อเนี่ย
ได้มีโอกาสแจ้งข้อมูลข่าวสารเนี่ย
มันเป็นประเด็นปัญหาจนกระทั่งว่านายกลองทดสอบเอง
คือโทรไปที่ หนึ่งหกหกแปด ปรากฏนายกเจอกับตัวเลยค่ะว่ามันมีปัญหาจริงๆ
ล่าสุดต้องขอบคุณนะคะอธิบดีกรมการแพทย์

บอกก่อนเลยนะเราสามคนนะไม่โทษท่านอธิบดี
และพี่ที่มีจิตใจดีนั่งทำงานอยู่นี่เลย
กล้าที่จะพาเราไปดูให้เห็นกับ ตาแบบนี้ แล้วผม ขอบคุณคนที่ทำงานรับโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืน
ทั้งหมดนี้ด้วยนะ แล้วคุณตามรายงานข่าวโน้ตบุ๊กที่ใช้น่ะ
เป็นโน้ตบุ๊กส่วนตัวด้วยนะ ถูก นี่คือ call center ที่รับสายประชาชน ตายแล้ว
ที่ต้องการจะให้ช่วยจากโควิด สิบเก้า นะ คุณจินตนาการสิว่า call center ที่เรารู้จักเนี่ย
คือจะต้องมีคอมพิวเตอร์มีโทรศัพท์วางอยู่คนเยอะเยอะเออ
แต่สิ่งที่เจอกับตาเนี่ยคือไม่ใช่เลยนะ จดมือค่ะ จดมือครับ แมนนวล
คอมพิวเตอร์กลายเป็นคอมพิวมือค่ะ
บันทึกทุกอย่างด้วยมือแมนนวลเลยพี่เบิร์ต ตายแล้วครับ
ถ้าบอกให้ไป รบแล้วไม่เอาดาบยัดใส่มือเข้าไปด้วยนะฮะ เออ
ตายแล้วว่ะตายแล้วเว้ย ค่ะ โทรศัพท์มีไม่มีเครื่องเนี่ยเห็นไหม

ฉันเห็นใจเจ้าหน้าที่มากนะเห็นใจเจ้าหน้าที่มากเลย

เพราะว่าคนที่โทรเข้าไปเนี่ยสักประมาณวันละ สามพันหกร้อย สาย

คุณหมอสมศักดิ์อักษิณนะ อธิบดีกรมการแพทย์ค่ะ
พาพวกเราค่ะผู้สื่อข่าวไปเยี่ยมชม
ห้องทำงานบางส่วนของทีมงานสายด่วน

คือตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มใช่ไหม

เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น
ที่คอยรับสายสักประวัติแล้วก็ทำการคัดกรองความเสี่ยง

หลายคนจินตนาการว่าศูนย์รับเรื่องราว

แต่มันไม่ใช่เลยสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เห็นเป็นไงคะ

ชาวเน็ตเขาเปรียบเทียบตอนรัฐบาลตั้งโต๊ะออกทีวีรับบริจาคเงินเนี่ย
อลังการใหญ่โตใช่ไหมมีนักการเมืองไปนั่งรับโทรศัพท์
โทรศัพท์เป็นร้อยเครื่องเลยนะแต่พอเนี่ย
คอร์เซ็นเตอร์ในการรับสายประชาชนต้องการขอความช่วยเหลือเนี่ย

นี้ในโลกทวิตเตอร์บอกว่าเฮ้ยทำไมมันดูกระจอกแบบนี้นะ นี่คือศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะอธิบดีกรมการแพทย์ท่านบอกว่าปัญหาที่มันเกิด นั่นน่ะสิ
คือเจ้าหน้าที่มาทำงานตรงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นจิตอาสา
มีทั้งคุณหมอที่มาคอยรับสายเอง
มีทั้งพยาบาลตอนนี้มีกำลังพลประมาณสองร้อยสามสิบคน
สลับหมุนเปลี่ยนกันมาทำหน้าที่
คือซักประวัติวิเคราะห์อาการพูดคุยแล้วแต่ละสายเนี่ย

คุณหมอบอกว่าใช้เวลา ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที
ตอนนี้มียี่สิบคู่สายนะไอ้สายด่วนหนึ่งหกหกแปดเนี่ย
มีคนโทรเข้ามามากถึงวันละ สามพันหกร้อย สาย

แนวทางต่อจากนี้คุณหมอสมศักดิ์บอกว่า

ยังมือถือส่วนตัวของจิตอาสาทั่วประเทศ
นั่นแปลว่าจะเพิ่มคู่สายได้อีกสักประมาณสิบคู่สาย

คุณอนุทินคุณอนุทินแม่ทัพเบอร์หนึ่งว่าไง
คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
รัฐมนตรีว่าการนะคะกระทรวงสาธารณสุข
ท่านบอกว่าจะพยายามหาวิธีทางเพิ่มคู่สายให้มากขึ้น
เพราะเชื่อว่าผู้ที่สงสัยว่าตัวเองติดเชื้อโควิด
หรือคนที่เป็นแล้วเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องการคุยกับหมอ
นะคะฉะนั้นแต่ละสายก็จะใช้เวลานานอย่างไรก็ตาม
จะพยายามหาแนวทางปรับปรุงแก้ไขให้ดีที่สุด
เท่าที่จะทำได้นะคะ รีบเลยครับ
รู้ไหมว่าคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาว่ายังไง

นี่เปรียบเทียบได้เห็นแบบ ได้เห็นภาพ
แล้วท่านอธิบดีกรมการแพทย์นะครับ

ใครอย่าไปเซ็นย้ายท่านนะ

คนทำงานก็อาจจะเจอแบบนี้นะคะ
คนมารับสายเยอะครับแล้วก็ให้ค่าแรงเขาด้วยครับ
จะได้ช่วยกันรับสายคนที่ติดโควิด๑๙